ต่อกันที่สาวใบเฟิร์นพิมชนกกันบ้างดีกว่า
สาวคนนี้ก็เพิ่งจะขับรถผ่านอุบัติเหตุนะคะ
แล้วล้อรถเนี่ยเหมือนกับว่าไปทับเอาชิ้นส่วนอะไรบางอย่าง
ไม่รู้ว่าเป็นชิ้นส่วนมนุษย์หรือเปล่านะคะ
รวมถึงเธอยังต้องออกมาเคลียร์อีกหนึ่งประเด็น
ขับรถผ่านจุดที่มีอุบัติเหตุแล้วคล้ายว่าจะเหยียบชิ้นส่วนอะไรสักอย่างหนึ่ง

พบว่าล้อถูกชิ้นส่วนอะไหล่ตำเท่านั้นเอง
ไม่ได้มีชิ้นส่วนอะไรที่น่ากลัวอย่างที่เราเข้าใจกันนะคะ
ซึ่งเธอเองก็บอกว่าต่อไปเนี่ยจะระมัดระวังในการขับรถมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนหนูขับรถกลับบ้านเลิกกองแล้วฝั่งตรงข้ามมีอุบัติเหตุค่ะ

แล้วหนูก็เลี้ยวมาคนละฝั่งกันแต่ว่าไปทับเอากับอะไหล่รถอีกคันนึง

คิดว่าเอาแล้วหนูลากอะไรมาแล้วอะไรอย่างนี้ก็ตกใจค่ะ
แต่ตอนนั้นดีที่มีแบบผู้จัดการอยู่แถวนั้นพอดีก็เลยแบบมาช่วย
ว่ามันเป็นแบบอะไหล่รถที่แบบเป็นเหล็กเส้นใหญ่กับน็อตปักอยู่

ลมยางออกมาหมดอะไรอย่างนี้

ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของการขับขี่นะคะ
ส่วนประเด็นข่าวลือที่ผู้จัดการส่วนตัวของเธอ
จะรับนางงามคนสวยอย่างน้ำตาลชะลิตา

เฟิร์นบอกว่ายังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ

เพราะเจ้าตัวก็ชื่นชอบนางงามคนนี้อยู่แล้วค่ะ